พูดถึงอากาศร้อนก็ร้อนจัด
แต่พอร้อนจัดแล้วมาเจอลมเจออากาศเย็นมันก็เลยเกิดเป็นพายุฝนฟ้าขนอง
เกิดขึ้นแบบนี้แม้ว่าปีนี้ฝนฟ้าจะดูเหมือนว่าจับทางไม่ถูก
เดี๋ยวแรงเดี๋ยวฝนก็ตามเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแต่เราก็ต้องตั้งรับกันให้ดี
วันนี้ต้องตั้งรับเช่นกันเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการประกาศเตือนภัย
พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะมาดูจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
จะยังคงเห็นปริมาณของฝนนะคะที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน
ก็คือพื้นที่สักสีฟ้าฟ้าเขียวอยู่บริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
ส่วนภาคใต้ก็มีฝนเช่นกันมาจากอีกหนึ่งปัจจัยนะคะซึ่งพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนาน
จนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมกันเลยทีเดียวนะคะพื้นที่ตอนกลางของประเทศตอนนี้ร้อนจัดอุณหภูมิ
ลุสี่สิบองศาขึ้นไปหลายพื้นที่โดยเฉพาะแถบอีสานรวมไปถึงภาคเหนือด้วยนะคะ
เมื่อมีปัจจัยหนึ่งก็คือมวลเย็นจากจีนแผ่เข้ามาค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะ
เกิดแนวปะทะก็เลยมีฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกด้วยส่วนภาคใต้นะคะ
อยากให้สังเกตตรงนี้ค่ะเป็นหย่อมความร้อนนะคะ
ที่กำลังก่อตัวขึ้นมาจะพาดผ่านบริเวณอ่าวเบงกอนี้ไปนะคะ
แล้วก็จะทำให้เกิดลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมมรสุมของฤดูฝนนั่นเอง
คาดว่าสักช่วงหลังวันที่สิบแปดเป็นต้นไปแล้วจะเข้าสู่ฤดูฝนนะคะ
แต่วันนี้ค่ะหลายจังหวัดจะต้องเฝ้าระวังจากพายุฤดูร้อนนะคะ
ตรวจสอบกันที่ภาคเหนือพบที่จังหวัดแม่ฮ่องศรอุตรดิตถ์เชียงใหม่สุโขทัยเชียงราย
พิศนุโลกพยาวตากน่านกำแพงเพชรแพร่พิจิตรลำพูนเพชรบูรณ์ลำปาง
อีสานก็คือทุกจังหวัดเลยนะคะนับตั้งแต่อีสานตอนบนเลย
มุกดาหารหนองบัวลำพูมหาสารคามอุดรธานีร้อยเอ็ดน้องคายบึงกาฬ
ยโสธรอำนาจเจริญสกลนครนครราชศรีมานครพนมบุรีรัมย์ชัยภูมิสุรินทร์
ขอนแก่นศรีสะเกดกาลสินอุบลราชธานีนะคะ
ช่วงเช้านี้อีสานตอนล่างอย่างศรีสะเกดอุบลเนี่ยจะมีโอกาสเกิดฝนมาก่อน
ส่วนภาคกลางค่ะคุณผู้ชมนับแล้วก็คือทุกจังหวัดเช่นเดียวกัน
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพาดผ่านมาที่ภาคตะวันออกนะคะ
จังหวัดนครนายกชนบุรีปราจีนบุรีระยองสระแก้วจันทบุรีฉะเชิงเทรา
แล้วก็ตราดก็เตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อน
อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งพยายามอยู่ในอาคารที่ปลอดภัยกันด้วยนะคะ
ส่วนเกษตรกรระวังพืชผลทางการเกษตรแล้วก็ปรับโรงเรือนของท่านให้มีอุณหภูมิสมบูรณ์กันด้วยนะคะ
ดิฉันขอตัวไปดูแลเจ้าโคก่อนแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ